คุณผู้ชมคะหลายครั้งนะที่เราเห็นข่าวแบบนี้
ไม่ว่าจะเป็นนักปั่นชื่อดังนักปั่นต่างชาติ
หรือแม้แต่นักปั่นในไทยที่เขาปั่นมาแล้วทั่วโลกเลย
ปั่นจักรยานไปทั่วโลกเลยแข็งบ้างปั่นตามอะไรยังไงใดบ้าง
สุดท้ายมาตายที่เมืองไทยตลอดเลย

มันเคยมีข่าวหลายครั้งนะคะ

ล่าสุดคนนี้เป็นนักปั่นน่าจะเป็นชาวไทยนี่แหละค่ะ

คนเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะเขาเป็นนักปั่นทัวริ่ง

สุดท้ายมาที่โคราชนครราชศรีมา

ถูกสิบล้อเฉียวเสียชีวิตเลยค่ะ

มาแล้วทั่วโลกนะแต่ที่ไทยไปต่อไม่ไหวจริง

ที่จะประกอบแล้วก็ดัดแปลงให้แบบพร้อมสำหรับการท่องเที่ยว

อุบัติเหตุเกิดขึ้นเมื่อเช้าวานนี้นะคะ
คือเป็นรถบรรทุกสิบล้อคันนี้แหละค่ะ
เชี่ยวชนจักรยานจนทำให้มีผู้เสียชีวิตตรงถนนสายเลี่ยงเมือง

ผู้ตายคือนายนิรันตระพรามทองอายุห้าสิบสามปีเป็นชาวปรานบุรี

ซึ่งคนนี้เนี่ยเขามีแฟนคลับนะเขาเป็นนักปั่นชื่อดังอยู่นะ
เพื่อนในวงการนักปั่นก็รู้จักกันดีแฟนคลับเขาก็มีเยอะแยะ
คนนี้เนี่ยเขาเป็นนักปั่นสายทัวริ่งตระเวนปั่นมาหลายประเทศแล้วนะคะ
เบื้องต้นก็ยังดีที่คนขับสิบล้ออยู่รอให้การกับเจ้าหน้าที่ในที่เกิดเหตุ
พอเกิดอุบัติเหตุแล้วพอเพื่อนเขาทราบข่าว
ก็มีคนเข้ามาแสดงความอาลัยกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ

เป็นเฟซบุ๊คส่วนตัวของผู้ตายนะคะ
คนติดตามมีอยู่ สามพันสามร้อย คน
นี่ปั่นท่องเที่ยวมาทั่วโลก
ทั่วโลก ใช่ ประเทศไทยก็ไปหลายจังหวัด
สุดท้ายถูกรถสิบล้อ

และทีนี้พอไปดูเนี่ยโอ้โหเข้าไปดูในเฟซบุ๊คเขาไปมาทุกที่แล้วจริงเลยนะคะ
จริงเนี่ยเขาเข้ามาที่โคราชตั้งแต่เมษายนแล้วค่ะ

ตลาดไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็ลานอนุสวรีเท้าสุรนารี
ภาพสุดท้ายในเฟซบุ๊คของเขานะคะ
คือการนั่งกินข้าวไข่เจียวอยู่สถานีรถไฟนครราชสีมาเย็นวันที่แปดมิถุนายนภาพ นี้ค่ะ นี่นะ
เย็นวันที่แปด เย็นวันที่แปดค่ะ
เช้าวันที่เก้าปั่นจักรยานออกมาปุ๊บ สิบล้อเฉียวเสียชีวิตนะคะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวก็ได้คุยกับนายสมนึกถุงกลางเป็นอาสาสมัครกู้ภัยฮุกสามหนึ่งโคราชค่ะ
เขาบอกว่าถนนตรงนั้นเนี่ยที่เป็นจุดเกิดอุบัติเหตุ
มอเตอร์เวย์บางปะอินนครราชศรีมากับถนนสุรนารี
เลยมีการปิดช่องจราจรหนึ่งช่องทาง
จากสองเลนก็บีบเหลือแค่เลนเดียวค่ะ
แต่เขามีป้ายเตือนอยู่ตลอดทุกเส้นทางนะ
ว่ากำลังจะไปเอา ดูจากการร่องรอยน่าจะจักรยานปั่นน่าจะเสียหลักล้มเองครับ
แล้วก็ทำให้รถที่ตามมา สิบล้อที่มาจะเหยียบไปเลย
คนขับสิบล้อใช่ไหมครับคนขับสิบล้อที่สอบถามเบื้องต้นนะครับ
บอกว่า ขับมาปกติครับแล้วจักรยานอยู่ทางด้านซ้าย
แล้วมีรถกระบะตีตีคู่ออกมาแล้วทำการเบียดเบี่ยงกันนะครับ
ที่เขาเล่า แล้วก็คือรู้ตัวอีกทีเขาเขามองไม่เห็นจักรยานครับ
รู้ตัวอีกทีคือล้อหลังข้างซ้ายนี่คือเหยียบผู้เสียชีวิตไปแล้ว
เนี่ยค่ะเบียดกันมากับกระบะคือเลนถนนมันเหลือสองเลน
แล้วมันก็บีบเหลือเลนเดียวเห็นบอกว่ากระบะเบียงมา
เขาก็เลยเบียดกันไปเบียดกันมาส่วนจักรยานอะ
เขาปั่นอยู่เลนซ้ายของเขาปกติอยู่แล้วโอ้โหแล้วรถใหญ่แบบนี้เนี่ย
จุดบ่อจุดอับมันเยอะ รู้ตัวอีกทีล้อหลังซ้ายเนี่ย
ที่เขาชี้เนี่ยค่ะก็เหยียบร่างผู้เสียชีวิตไปแล้วอะค่ะ
บนถนนเนี่ยเขาบอกมีก้อนหินมีดินตกอยู่เยอะ
อย่างที่บอกว่ามันเป็นช่วงของการกำลังก่อสร้างนะคะครับ
คือตรงนี้เนี่ยจริงก็เป็นจุดที่เศษก้อนหินเศษดินมันตกเยอะจากการก่อสร้าง
ก็ทำให้มีมอเตอร์ไซค์หลายคันประสบอุบัติเหตุเสียหลักล้มมาแล้วเหมือนกันนะคะ
ก็ทำได้แค่เตือนให้ผู้ใช้รถใช้ถนนระมัดระวังให้มากขึ้น
กำลังสร้างมอเตอร์เวย์อยู่เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย ใช่ค่ะ
ส่วนศพของนายนิรันตระตอนนี้ถูกเก็บไว้ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมารอญาติมารับนะคะ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ